ติดตามความคืบหน้าคดีฆ่าโหดสถานกรุง
กระทั่งเธอเสียชีวิตในโรงแรมหรูกลางกรุง
ล่าสุดตำรวจบอกว่าก็ยังคงติดตามตัวนายโก้กันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ไปพบข้อมูลว่านายโก้ตอนนี้หนีแล้ว
หนีโดยใช้ช่องทางทางธรรมชาติ

ตอนนี้ไปปรากฏภาพนายโก้อยู่ฝั่งกัมพูชา
ในบ่อนแห่งหนึ่งแล้วก็มีคลิปเนี่ยคุณผู้ชม
คลิปจากกล้องวงจรปิดที่นายโก้ไปพักที่โรงแรม
คนข้างหน้าคือไนโก้คนข้างหลังที่ตามมา

ไนโก้สวมเสื้อสีขาว
กางเกงน่าจะเป็นกางเกงยีนรองเท้าสีขาว

แล้วก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งตามหลังมาด้วย
คาดว่าน่าจะเป็นน้องชายหรือเปล่า
เรื่องนี้พลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์

ผู้ต้องหาเนี่ยนะคุณผู้ชมทราบว่าสามารถเดินทางเข้าออกชายฝั่ง
ก็คือชายแดนได้อย่างสะดวกโดยใช้ช่องทางธรรมชาติ
ส่วนกรณีที่มีการตั้งคำถามว่า
มีผู้มีอิทธิพลฝั่งกัมพูชาพาไนโก้หลบหนีหรือเปล่า
ผู้การนครบานสี่บอกว่าไม่น่าจะใช่
เพราะว่าไปตรวจสอบแล้ว
นายโก้ไม่ได้ไปพื้นที่นั้นบ่อยครั้งมากนัก

คุณผู้ชมผู้การนครบานสี่ยืนยันนะคะว่า
เป็นผู้ต้องหาจริงแต่คนที่เดินตามหลังตอนนี้
ยังไม่มีรายละเอียดเพราะฉะนั้นไม่สามารถยืนยันว่าได้ว่า
ไปเกี่ยวข้องกับขบวนการฆาตกรรมครั้งนี้ด้วยหรือไม่
ซึ่งหากพบว่าถ้าเกิดว่าทำเป็นขบวนการ
หรือมีการสนับสนุนพาผู้ต้องหาหลบหนี
หรือให้การช่วยเหลือก็จะต้องดำเนินคดีกับทุกคน

ขอเวลารวบรวมพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติม
แล้วก็ได้มีการประสานกับหน่วยงานต่าง
รวมถึงได้ประสานกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาแล้วนะคะ
ว่าให้ส่งตัวนายโก้กลับมา
คาดว่าไม่น่าจะเกินเจ็ดวันน่าจะได้ตัวนายโก้คนนี้ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างเฝ้าเร่งติดตามอยู่ครับ

มีบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าอีกเยอะ
ก็ต้องตรวจสอบพยานหลักฐานอีกครั้งหนึ่งครับ
ถ้ามีผู้ร่วมขบวนการหรือสนับสนุนให้ความสะดวกนะฮะ
พยานพาผู้ต้องหาหลบหนีก็ต้องออกหมายจับเพิ่มเติมครับ
คาดว่าน่าจะทราบข้อมูลได้ภายในเจ็ดวันครับ
หรืออาจจะพบตัวได้ภายในเจ็ดวัน อืม
คุณเชอรี่เนี่ยเธอเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยนะ คะ ค่ะ
มีพี่น้องด้วยกันสี่คนแล้วก็เป็นคนหารายได้เลี้ยงครอบครัว
ทีนี้ตำรวจไปสอบถามนายอำนวยวิชัยโชธอายุหกสิบหกปี
แล้วก็นายบัณฑิตตั้งวิบูรพาณิชย์อายุ สามสิบ ปี
เป็นคุณพ่อแล้วก็เป็นน้องชายของคุณเชอรี่
วันนี้เดินทางมาที่สนโชคชัยด้วย
เพื่อมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มารับทรัพย์สิน
ที่ตำรวจไปพบที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
หลังจากที่ไนโก้ใช้รถคันนี้ขับหลบหนีไป
แล้วก็ไปจอดทิ้งไว้ก่อนที่จะข้ามไปอย่างฝั่งกัมพูชา
บัณฑิตน้องชายของผู้ตายบอกว่ารถคันนี้เป็นของพี่สาวจริง
แต่ว่าส่วนใหญ่ไนโก้ผู้ต้องหาจะเป็นคนใช้ จะเป็นคนใช้อยู่ปกติเนี่ยนะคะ
ตอนนี้มีการรับทรัพย์สินไปตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สิน
ทรัพย์สินของผู้ตายเนี่ยเสียหายแล้วก็สูญหายไปประมาณ หก รายการ

เงินสดสองแสนบาทที่พี่สาวได้ถอนออกมาจากธนาคาร
บัตรเครดิตกำไรทองคำแหวนทองคำก็หายไปด้วย
พ่อของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้คือไม่ทราบมาก่อนเลย
ว่าทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันชอบพอกัน
จะมาทราบเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ
แล้วก็คุณพ่อบอกเลยนะคะว่าที่เห็นครั้งแรก
เห็นไนโก้ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกเลยนะว่าไม่ค่อยถูกชะตาไม่ค่อยถูกโฉลก
แล้วนายโก้คนนี้ก็มีลักษณะท่าทางไม่น่าไว้วางใจด้วย
ส่วนปมเหตุที่ทำให้นายโก้ลงมือฆ่าลูกสาว
คุณพ่อบอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ
ขัดแย้งเรื่องของเงินหรือผลประโยชน์
ถามว่าทำไมคุณพ่อเชื่อว่าเป็นสาเหตุนี้
เพราะว่าคุณพ่อไปสอบถามแม่บ้านที่โรงแรมที่ไปพบศพคุณเชอรี่
แม่บ้านเล่าให้ฟังบอกว่า ได้ยินเสียงลักษณะคล้าย
ว่ามีการทะเลาะกันเหมือนว่าลักษณะทวงเงินกัน

คือเห็นเห็นแม่บ้านเขาบอกว่ามีการทวงกัน
คุณพ่อคิดว่าปมสังหารครั้งนี้คือน่าจะเกิดจากอะไรคะ

ดูแล้วเขาแบบ ไม่ไม่ไม่มีฐานะ
และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมในวันนี้ทางครอบครัว
ก็คือคุณพ่อแล้วก็น้องชายของคุณเชอรี่เนี่ยนะคะ
ก็ได้มีการประสานไปยังธนาคารที่มีบัญชีของคุณเชอรี่
ก็คือ สิบสี่ บัญชี รวมยอดเงินก็กว่าสิบ กว่า สิบ ล้านบาทเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นก็เลยขอให้ธนาคารอายัดก่อน